เรื่องราวมงคลนะคะของคณะหมอลำเสียงวิหกบอสนกพงศกรเนี่ยเขาเปิดตัวลูกสาว
บุญธรรมคนใหม่กับองค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาคที่คำชโนธคุณผู้ชมค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไง
ม่วนชื่นขนาดไหนไปดูค่ะ
ดูมากน้องนี่ยังตัวน้อยอยู่ เป็นตาฮักแท้

เอาเพลงของพี่อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาร้องความสามารถบอกเลยว่าจัดเต็มจริง
สำหรับลูกสาวบุญธรรมของบอสนกชื่อว่าน้องอายสกุณาพรหรือว่าน้องอาอาย

เห็นตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้เชื่อไหมว่าน้องอายุแค่สิบเอ็ดขวบ
คุณผู้ชมค่ะบอสนกเนี่ยเขาก็พาไปกราบองค์ปู่องค์ย่า
เพื่อให้น้องฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานหมอลำอีกหนึ่งคน
แล้วก็ไปขอให้น้องเนี่ยมีแต่คนรักคนเมตตาคนเอ็นดูน้องเยอะ
ก็ต้องจับตามองลูกสาวคนนี้ไว้เลยนะคะ
น่าจะเป็นดาวดวงใหม่ประดับวงการหมอลำแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
ยิ่งรูปที่น้องแต่งเป็นหมอลำแบบจัดเต็มแบบนี้
เฟรมกับพี่แพรวธิดาและบอสนกคุณผู้ชมดูนะ
รูปนี้รูปเดียวโอ้โหไทม์ไลน์แตกแตน
บอกว่าน้องเนี่ยเหมาะสมมากเหมาะที่จะเป็นหมอลำนิวเจน
และตอนนี้น้องอายกำลังจะมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองนะคะ
เตรียมปล่อยในต้นเดือนนี้แล้ว
ความคืบหน้าคือถ่ายเอ็มวีเข้าห้ององค์เข้าห้องอัดเรียบร้อย
รอเลยรอติดตามผลงานเพลงนี้กันได้เลยนะคะ
ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้น้องอายผ่านเฟซบุ๊คของบอสนกไปก่อน
เจ้าตัวเนี่ยมีคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องเพียบเลย
คุณพ่อป้ายแดงอะเนาะก็ต้องเห่อลูกสาวคนคนใหม่กันหน่อยอะ เป็นตาฮักแท้เนาะ ใช่แล้ว
แค่เห็นภาพนิ่งนะบอกเลยว่าแววนาง
กหมอลำในอนาคตมาแล้วนะ ซึ่งนะนี่สิบเอ็ดขวบนะคุณผู้ชมยังร้องเพลงได้เพราะขนาด
โตแล้วเป็นผู้ใหญ่น่ะนะ ใช่ตอนเราสิบเอ็ดขวบเราทำอะไรกันอยู่คะ

น้องเขาทำมาหากินร้องหมอลำแล้วว่า